สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
เล่าเส้นเป็นเรื่องเทปพิเศษตอนก๋วยเตี๋ยวฟรีทำดีเพื่อพ่อ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้คุณน็อตและทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่อง จะพาเดินทางไปที่จังหวัดระยอง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสุดแสนประทับใจ จากหัวใจ
ของเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กที่อยากจะทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะเป็นร้านอะไรไปฟังจากคุณน็อตกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านสุดท้ายนะครับในเทปพิเศษก๋วยเตี๋ยวฟรีทำดีเพื่อพ่อนะครับ
เราเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับระยะทางประมาณ สองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมง เพื่อจะไปที่จังหวัดระยอง ไปที่ร้านเต้าหู้ยี้เย็นตาโฟนะครับผม
ซึ่งเป็นร้านเล็กเลย แต่ว่ามีความมุ่งมั่นที่จะทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
โดยใช้อาชีพที่ตัวเองมีนี่แหละก็คือการขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
แจกฟรี ง่ายๆเลยให้กับประชาชน ในพื้นที่จังหวัดระยอง
สวัสดีครับพี่หน่อยครับ พี่หน่อยนะครับแห่งร้านเต้าหู้ยี้เย็นตาโฟนะครับสวัสดีค่ะ
หนึ่งในร้านที่มีความตั้งใจที่จะทำความดีเพื่อตอบแทนนะครับ
พระคุณของในหลวงราชการที่เก้านะฮะที่ทำสิ่งมากมายให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ
ก็เลยทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดก็คือการแจกก๋วยเตี๋ยวฟรี เริ่มต้นแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีเนี่ยเมื่อไหร่ครับ ใช่ค่ะ
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เริ่มตั้งแต่ปี สี่เก้า หรือปี ห้าศูนย์ นะคะ อ่าตั้งแต่นั้นมาก็คือตอนนั้นรู้สึกว่าเอ่อวันเกิดท่าน ครับผม
พี่ก็เลยคิดกับแฟนว่าเออแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีไหมเอาอาชีพของเรานี่แหละที่ว่าเออตอบแทนพระองค์ท่าน
ตอนนั้นแจกที่ไหนครับผม หน้าร้านเราเลย เอ่อแจกหน้าร้านนี่เลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคนแถวนี้เขาตื่นเต้นกันไหม ปีแรกยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ ครับผม
ต้องแบบว่ามีญาติพี่น้องช่วยมาเนี่ยคือตะโกนเวลาคนขี่รถผ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ตะโกนบอกว่าเออแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีนะคะแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีนะคะเพราะว่าปีนั้นคือเริ่มคิดมาปุ๊บยังไม่ได้ติดป้ายบอกใครเลย อืม
เมนูที่ทำแจกในวันนั้นคือเมนู ก๋วยเตี๋ต้มยำ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
คือเมนูที่ทุกคนนิยมสั่งมากที่สุดเลยใช่ไหมครับผม
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวนะไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ ร้านเต้าหู้ยี้เย็นตะโฟของพี่หน่อยนี้นะคะ
ขึ้นชื่อในเรื่องมีเครื่องต่างๆที่ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวมากกว่าสิบชนิดค่ะ
และในวันที่แจกก๋วยเตี๋ยวฟรีก็ไม่ได้ลดปริมาณลงแม้แต่น้อย
เรียกว่าขายปกติอย่างไรแจกฟรีก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
วัตถุดิบสิบอย่างนี้จะมีอะไรบ้างไปลุยหน้าเตากันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับเรามาดูตรงนี้นะครับว่าวันนั้นที่เราทำเมนูแจกแล้วได้รับความนิยมสูงสุดคือเมนู

ตาโฟต้มยำนะครับเรามาดูส่วนผสมกันบ้างดีกว่านะฮะ
เอาเส้นก่อนแล้วกันนะทางร้านนี้จะมีเส้นหลากหลายเลยมีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็หมี่กรอบค่ะ ครบเลย
บะมงบะหมี่ครบหมดเลยพวกนี้นี่เรามีวิธีการเลือกเส้นอย่างไรบ้างครับ
จะมีเจ้าประจำที่ว่าเออต้องเส้นเหนียวนุ่มค่ะ
ในส่วนเครื่องเนี่ยโอ้โหมีมากมายหลากหลายเลยมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีส่วนส่วนหลักๆก็คือขาดไม่ได้คือปลาหมึกค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็จะมีส่วนมากจะเป็นรวมมิตรนะคะ
จะมีกุ้งมีหือกล้วยลูกชิ้นปลาเกี้ยวหมูเกี้ยวปลาพวกนี้ค่ะ

เราก็นำมาใช้ในเป็นส่วนผสมต่อ
เพราะว่าใช้วันหนึ่งประมาณสี่สิบห้าสิบกิโล
โอ้โหเยอะมากจริงจริงนะครับผมมาดูตัวน้ำซอสบ้างดีกว่าครับ

ก็มีซอสแดงค่ะแล้วก็มี
พวกซอสปรุงรสทั้งหลาย ครับผมอันนี้ปรุงรสในในแบบของเราเลย
รสชาติจะเป็นยังไงตัวนี้อ่าจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็มเปรี้ยวหวานเค็ม
ครบเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีพวกเครื่องต่างวันนี้มีกระเทียมเจียว
มีถั่ว ค่ะ คั่วเองเนอะค่ะใช่ค่ะคั่วเองนี่อะไรอะ
เป็นน้ำต้มยำสูตรของที่ร้านค่ะ ใช่ อ่าคือผสมเรียบร้อยแล้ว
น้ำปลามะนาวน้ำตาลอะไรแบบนี้นะฮะแต่เป็นรสที่ทางร้านเนี่ยได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะ
น้ำซุปดีกว่าเรามาดูน้ำซุปกันนี่เลยน้ำซุปนี่เรามีอะไรบ้างเอ่ย
น้ำต้มกระดูกหมูนะคะวันละสี่สิบห้าสิบกิโลแล้วก็จะมีซอสปรุงรสนิดนึงค่ะ
ใส่ปรุงรสในนี้ด้วยเลยใช่ไหมครับค่ะต้มตุ๋นนี่นานแค่ไหนครับ
ประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ สี่ชั่วโมงก็จะใช้งานได้นะครับผม
กระดูกหมูกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมที่ใช้สำหรับเคี่ยวน้ำซุปนี้จะเคี่ยวไว้ในหม้อใหญ่เป็นเวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงค่ะ
เมื่อได้ที่แล้วก็จะตักเฉพาะน้ำซุปใส่ไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเพื่อปรุงเป็นเมนูต่าง
ที่รับรองได้ว่าสดแล้วรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมน้ำต้มกระดูกหวานกลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะ
เมนูก๋วยเตี๋ยวที่พี่หน่อยทำแจกในแต่ละปีจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเมนูที่คุณน็อตจะได้ทานในวันนี้เป็นเมนูที่ประชาชนที่มารับประทานก๋วยเตี๋ยวฟรีสั่งมากที่สุด
เดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันว่าเพราะอะไรเย็นตะโฟชามนี้ถึงถูกใจคนทานขนาดนี้ ว่าแล้วก็ไปลงมือทานกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วก็มีคนแนะนำบอกว่าให้ขายก๋วยเตี๋ยวสิก็เลยเริ่มขายมาตั้งแต่ตอนนั้น

ตอนแรกพี่ชายสอนค่ะพี่ชายของแฟนค่ะ อ่ามา ครับผม
แล้วเราก็เออมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรของเราที่ว่าเออคิดว่าเรามันมันโอเคสำหรับเราที่สุด อืม
ช่วงแรกแรกเปิดแรกแรกนี่ขายดีไหมเริ่มตั้งตัวได้เมื่อไหร่
เริ่มตั้งตัวได้ก็ประมาณ ห้าหก ปีหลังจากที่ว่าเนี่ยค่ะ
หลังจากที่เราทำได้สักพักหนึ่งเราเริ่มมีเงินเก็บส่วนหนึ่งแล้ว
เริ่มตั้งตัวได้แล้วก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่จะแบ่งปันแล้ว
ก็คือคุยกันเลยว่าเอออยากจะทำอยากจะทำตรงเนี้ยอยากจะตอบแทนพระองค์ท่าน
พอพูดใกล้วันที่ห้าธันวาเนี่ยค่ะจัดการเลย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราสองคนสามีภรรยาลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อถวายพระองค์ท่าน
อยากตอบแทนพระองค์ท่านนะคะเห็นพระองค์ท่านเหนื่อยเนาะ
แล้วก็เห็นพระองค์ท่านทำเพื่อประชาชนทุกๆคน เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
ก็อยากจะทำทุกอย่างค่ะ
อะไรก็ได้ขอให้เราลุกขึ้นมาทำเถอะเป็นสิ่งที่เราถนัดเนี่ย
ถ้าเราคิดว่ามันดีแล้วก็ทำไปเพื่อตอบแทนพระคุณของพระองค์ท่าน
ที่มีต่อประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับผมวันนั้นขอดูภาพบรรยากาศได้ไหมครับ
ในการที่วันนั้นมาอันนี้ไงนี่ไงอันนี้ปีสองห้าห้าสองนะครับผม
ร้านอยู่นี่เลยกินฟรีวันพ่อนะครับนี่เลยติดป้ายเลย
ธันวาคมปีห้าสองกินฟรีวันที่แจกฟรีเนี่ยจำได้ไหมว่าทำไปทั้งหมดกี่จาน
ปีแรกที่ว่าคนเยอะเลยเยอะมากเลยน่าจะเป็นปีห้าสามนี่แหละค่ะ ห้าสาม
นี่ทำกี่จาน ก็ประมาณสักพันกว่าค่ะ
กว่าจาน ระหว่างทำนี่เรารู้สึกไงบ้างครับคนมากันเยอะแยะเลยแล้ว ใช่ค่ะ
ของที่เราข้างหน้าก็คือของที่เราเสียเงินซื้อหมดเลยอะ ใช่ค่ะไม่
คือไม่เสียดายเลยยิ่งคนมาเยอะเยอะเรายิ่งมีความสุขค่ะ คืออยากให้กินให้หมดเลย
ใช่ค่ะจะมากี่รอบจะเวียนกี่รอบคือเต็มใจให้เต็มที่เลยค่ะ
แล้วทำต่อเนื่องกันทั้งหมดเนี่ยจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลากี่ปีแล้ว
ปีนี้ถ้าจริงก็คือปีที่สิบค่ะ ถึงแม้วันนี้พระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
นะครับผมอนาคตนี่เรายังยึดมั่นปณิธานความดีที่ทำอยู่นี้ต่อไปไหมครับ
ต่อไปค่ะ คิดว่าจะสืบจนรุ่นลูกเลยก็บอกกับลูกแล้วว่าเออถ้าเกิดว่าไอ้นี่จริงๆก็คือให้ทำ
ถ้าเรามีกำลังจริงๆคือทำอย่าหยุดค่ะ
นอกจากที่จะมาทานแล้วก็ยังมีบุญอื่นด้วยใช่ไหมในวันนั้น

ก็จะแจกเป็นพวกซีดีแจกต้นไม้บ้างค่ะ

จะเป็นไม้ยืนต้นที่ว่าปลูกง่ายๆไม่ต้องดูแลมากค่ะ
ก็ที่ว่าเออจะได้แบบถือออกไปแล้วคืออันนี้นะได้จากวันพ่อนะ อันนี้ต้นไม้ของพ่อนะ

เป็นความคิดที่แบบ ผมว่าเป็นความคิดที่ที่มันประเสริฐมากนะครับ
จากที่จะแจกของแล้วยังให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ปลูกต้นไม้
ทุกวันนี้ต้นไม้ในประเทศเรามันลดน้อยถอยลงไปทุกทีเนอะ
แล้วก็ความเขียวกว่าจีมันหายไปเราก็ให้คนเนี่ยแต่ละต้นแต่ละต้นไปปลูก
หนึ่งคนก็หนึ่งต้นพันคนก็พันต้น

ซึ่งเป็น สิ่งที่ในหลวงราชการเก้าท่านท่านก็มีความประสงค์ที่อยากให้รักษาต้นไม้เอาไว้

เพราะที่ไหนมีต้นไม้ที่นั่นก็จะมีน้ำเช่นเดียวกัน
แรกที่เขาบอกจากต้นไม้ภาพที่เราคิดก็นึกว่าคงต้นไม้ดอกไม้ดอกดาวเรืองอะ
แต่ปรากฏว่าเขาแจกเลือกที่จะแจกต้นไม้ยืนต้น เหมือนกับสัญลักษณ์ว่า เป็นต้นไม้ของพ่อ
วันนี้คุณมาทานก๋วยเตี๋ยวฟรีซึ่ง คนมีโอกาสมาทานก๋วยเตี๋ยวฟรีเพราะว่า พ่อให้ ไม่ใช่พี่หน่อยให้
ซึ่งต้นนั้นจะอยู่ในความทรงจำของผู้ได้รับไปตลอด
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศนี้ คุณสามารถทำความดีในท้องที่ของคุณได้
ความดีมันทำได้ทุกที่มันไม่จำเป็นต้องทำให้คนเห็นด้วยซ้ำ
แต่ขอให้รู้ว่าทำออกมาจากหัวใจคุณจริงๆ
ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับที่ทางทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
แล้วก็ทางไทยรัฐทีวี ได้ ทำ ชุดพิเศษขึ้นมาทั้งหมดสี่เทปด้วยกัน
ในเรื่อง เรื่องเล่าก๋วยเตี๋ยวของพ่อนะครับ
เราได้ สัมผัสเรื่องราวของคน หลากหลาย
ได้สัมผัสความรักและความจงรักภักดีของคนไทย
นี่เป็นแค่ส่วนเล็กเท่านั้นที่เราได้สัมผัส
หวังว่า เทปพิเศษชุดนี้จะเป็นเทปที่สร้าง แรงบันดาลใจ
ในการที่จะลุกขึ้นมา ทำอะไรสักอย่าง เพื่อประเทศนี้
ถึงแม้ว่า พระองค์ท่านจะยังไม่อยู่กับเรา
แต่สิ่งที่ยังอยู่กับเรานั่นคือคำสอนของพระองค์ท่าน
ทุกๆคำสอน อยากให้ทุกๆ
คนเนี่ยนำคำสอนของพระองค์ท่านเนี่ย
นำมาปฏิบัติในชีวิตจริงในทุกๆเรื่อง

นำสิ่งที่พระองค์ท่านสอนมา ปฏิบัติจริงเนี่ย
ประเทศของเราเนี่ยมันจะเป็นประเทศที่มัน มันน่าอยู่มากขึ้น
เป็นประเทศที่ คนทั่วโลกจะอิจฉาเรามาก
ที่เรา มีพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเป็นยิ่งกว่า
กษัตริย์ใดๆในโลกใบนี้
และนี่คือความภูมิใจทั้งหมดที่ทีมงาน
กี่หมื่นล้านดวงใจฝากไป บนฟากฟ้าท่านได้ยิน
ไหม ต่อจากนี้พวก

ขอให้ลูกทั้งหลา

นี้พวกเราขอเป็นคนดี
และจะขอทำความดีนับจากนี้ไป
ยังคิดถึงทุกเวลา
ยังคงนึกถึงไม่เคยเปลี่ยน
อยู่ตรงนี้ไม่เคยหายไป
เสด็จประทับอยู่ ทรงอยู่ในใจ ทุกเวลา
เสด็จประทับอยู่ ทรงอยู่ในใจ ตลอดไป
สมอยู่ในใจตลอดไป